เหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นสำหรับชาวตลาดยิ่งเจริญนะฮะแถวสะพานใหม่บางเขน
นี่คือภาพเมื่อตีสามที่ผ่านมา ไฟไหม้หนักเลย ค่ะ อืม
คนเห็นภาพนี้บอกโอ้โหน่ากลัวเหลือเกิน ใช่ค่ะโอ้โห
แล้วเป็นตลาดเก่าแก่นะคะอายุหลายสิบปีอะค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่เป็นไม้ด้วย
ในจำนวนนี้ที่ไฟไหม้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับมีร้านทองอยู่ร้านหนึ่งนะ
คุณเข็มมาสอน ร้านทองร้านนี้เนี่ยโอ้โห
เราก็คิดว่าร้านทองยังไงก็ต้องมีประกันใช่ไหม
แต่ร้านนี้เขาบอกเขาไม่มีประกันภัย แล้วก็เก็บทองเอาไว้ที่ร้านนะคะ
ถูกต้องเพราะว่าเขาเป็นร้านที่ทำด้วยไม้อืม
ทางประกันเขาเลยไม่รับประกันค่ะนี่ฮะวันนี้เข้าไปตรวจสอบกันเนี่ยโอ้โหนะครับ
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เนี้ยนะเดี๋ยวไล่ไปดูก่อนนะครับ
ตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ตีสามนะครับดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยบางเขน
ใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงนะครับ รถดับเพลิงยี่สิบกว่าคันนะฮะ
ถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับจากตีสามก็ไปนู่นนะฮะ
เกือบเช้านะครับจนเช้าก็ยังต้องพ่นน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้ก่อนนะครับ
ไม่ให้ปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางตลาดยิ่งเจริญเนี่ย
ผู้ที่เขาดูแลตลาดนะครับที่เป็นผู้จัดการฝ่ายบริหารการตลาด
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับคาดว่าต้นเพลิงเกิดจากคูหาแห่งหนึ่ง
ในบริเวณร้านขายสินค้าเบตเตอร์เล็ตแล้วก็ลามไปตลาดสดบางส่วน
ความเสียหายเนี่ยเป็นตึกแถวยี่สิบกว่าคูหานะฮะแล้วก็มีอาคารสำนักงานศูนย์อาหารอีกหนึ่งแห่ง
มีแผงค้าอีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแผง คิดเป็นร้อยละสิบของพื้นที่ตลาดยิ่งเจริญ
พังเสียหายจากเพลิงไหม้นะครับอ่าแล้วก็ตลาดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
มีเนื้อที่กว่าสามสิบไร่นะครับร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
ที่ถูกเพลิงไหม้ที่ไม่ได้ถูกเพลิงไหม้
วันนี้เขาก็เปิดตามปกตินะแต่ที่ถูกเพลิงไหม้เนี่ยฮะวอดหมดเลยนะครับ
เรื่องประกันอัคคีภัยทางตลาดเนี่ยทำประกันเอาไว้
แต่ว่าเรื่องวงเงินเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนึง
แต่ความเสียหายเบื้องต้นคาดว่าประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะฮะ
มีคนเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนนะครับเป็นผู้ช่วยขายของนะฮะ
ก็มีแผลผู้พองนะครับแต่ว่าโชคดีที่ผู้คนส่วนใหญ่
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเพราะว่าตีสามตลาดก็ปิดไปแล้วตอนนั้น
แต่วันนี้ตอนที่มาตรวจสอบพื้นที่กันนะฮะสำหรับเจ้าของร้านต่างนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของร้านทองร้านหนึ่ง
เขาอยู่ในหนึ่งของร้านที่ถูกเพลิงไหม้เสียหายด้วยนะครับ
บอกว่าเปิดร้านทองที่ตลาดยิ่งเจริญมาประมาณสามสิบปี
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์ไฟไหม้ ก่อนเกิดเหตุมีคนโทรมาบอก
ว่าตลาดไฟไหม้ที่ร้านก็ถูกไฟไหม้ด้วย
ก็รีบมาดูมาถึงพบว่าร้านถูกไฟไหม้โอ้โหหนักแล้ว
เข้ามาไม่ได้นะฮะได้แต่ยืนมองดูอยู่ข้างนอก
ยืนมองดูเพลิงไหม้ร้านไปต่อหน้าต่อตา มาตรวจสอบวันนี้เนี่ยนะครับ
ทองคำทั้งหมดในร้านนะฮะเจ้าของร้านบอกว่าส่วนใหญ่
ไว้ในตู้เซฟนะฮะ คือน้ำหนักรวมรวมแล้วเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม ค่ะ คือไม่รู้ว่ามูลค่าทองน้ำหนักกี่บาทนะ
เอาเป็นว่าเก็บไว้ในตู้เซฟเนี่ยทั้งทองรูปภัณฑ์ทองแท่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มูลค่าก็ประมาณสามสิบถึงห้าสิบล้านบาทค่ะอ่าแล้วก็มีทองบางส่วน
ที่ไม่ได้อยู่ในตู้เซฟนะคุณเขียนมาสอน
อันนี้เขาอยู่ที่แผงในร้านของเขานะครับ
ตรงนี้เนี่ยเสียหายศูนย์หายไปกับเพลิงเนี่ยประมาณล้านกว่าบาท
ราคาประมาณล้านกว่าบาท คำถามก็คือว่าแล้วทองคำที่อยู่ในตู้เซฟใบนี้เนี่ย
จะเสียหายไหมค่ะจะเพลิงไหม้จนหลอมละลายอะไรไปไหม
เจ้าของร้านบอกว่ายังเปิดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเพลิงไหม้ซะจน
ไอ้ตัวที่เป็นตัวกดรหัสของตู้เซฟอะ อ๋อมันละลายไปหมดเลย
ถูกต้องมันละลายไปหมดแล้วค่ะวันนี้ก็เลยเอาไปฝากไว้ที่
ธนาคารก่อนที่แบงค์ก่อนนะฮะเดี๋ยวหาทางเปิดอีกทีนึง
แล้วทางร้านทำประกันอัคคีภัยไว้ไหมอืม
ทางร้านบอกว่าไม่ได้ทำอัคคีภัยฮะประกันภัย
เพราะว่าบริษัทประกันเขาบอกว่าที่ร้านเนี่ย
เป็นร้านทองคำร้านขายทอง
แต่เป็นร้านที่เป็นร้านที่ทำด้วยไม้

เป็นอาคารไม้เขาไม่รับฮะความเสี่ยงมันสูง
ก็มูลค่าหลายล้านอยู่หลายสิบล้าน

ประมาณประมาณล้านหนึ่งอยู่ข้างนอก

ตอนนี้มันก็คือละลายรวมกัน

สองเซฟใหญ่ แต่เซฟนี้มันเปิดได้ไหมรหัสล็อก
มันร้อนอย่างนี้สงสัยยังไม่รู้จะเอาไงเลย
ตลาดยิ่งเจริญนี่อยู่แถวสะพานใหม่นะครับย่านบางเขนกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นตลาดของตระกูลธรรมวัฒนะนะฮะก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับ
ตอนนี้ตลาดก็อายุเก่าแก่ถึงหกสิบห้าปีแล้วเป็นตลาดที่เก่าแก่แล้วก็ใหญ่ที่สุดในย่านบางเขน
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ใหญ่แบบนี้มาก่อนนะฮะ อืมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ